ลงใต้ไปที่พังงาครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นชาวสุราชธานี

ถ้าปากใต้เขาเรียกพี่บ่าวน้องบ่าวใช่ไหม ใช่ค่ะ

แต่สุดท้ายครับมาหมางใจกัน

ฝ่ายหนึ่งเป็นตำรวจมีปืนพก

แต่อีกฝ่ายหนึ่งครับมีปืนยาว
ยิงสวนมาตำรวจเสียชีวิตฮะ

เหตุเกิดในสวนปามนะครับในตำบลบางม่วง
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับ

เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ดาบตำรวจบัญชาแก้วนุ้ยอายุห้าสิบปี
ท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพตะกัวป่า
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวนะครับ

เป็นรูพลุนแล้วครับถ้าเป็นลูกซองยิงนะครับ

พบรอยกระสุนนับได้ยี่สิบห้ารูครับนะฮะ

นายนรงจันแจ่มสายอายุห้าสิบหกปี

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตร

แล้วก็รับสารภาพแต่โดยดีบอกผมนี่แหละก่อเหตุ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักแล้วก็นับถือกัน

เพราะว่าเป็นคนสุราชเหมือนกัน

ดาบตำรวจบัญชาก็แวะเวียนมาเยี่ยม
มากินมานอนอยู่ที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง

เมาไงคุณผู้ชมนี่แหละฮะ
เมาแล้วพูดจาผิดหูกัน

ผู้ต้องหาอ้างว่าดาบตำรวจในชักปืน

นะฮะจะถูกเข้ามาฆ่า

ยิงสวนไปนัดเดียวเท่านั้นเอง

วิ่งมาเขาวิ่งไปทางไหนเขาวิ่งมาจากไหน
ดูวิ่งมาจากกองหัว ตอนนั้นเรานั่งอยู่ตรงนี้เหรอ เขาจะวิ่งมาหาเราหรือยังไง ครับ เขาจะมาฆ่าผมเขาบอกว่า เขาถือปืนมาแล้วหรือยังไง หรือว่าเห็นปืนไหม

ฆ่าผมทิ้งแล้ว ทำยังไงเขาถึงจะฆ่า

ตกใจแล้วทำยังไงอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาช่างก่อสร้าง
ที่มาทำบ้านเนี่ยเอ้ยพาไปกินเหล้าย้อมใจหน่อย
ฮะ อ่ากินเหล้าต่ออีกเหรอ?
อ้างแบบนั้นแบบเครียดไงย้อมใจนะฮะ
แต่ขากลับครับขี่รถสวนกับรถตำรวจก็เลยถูกจับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีปืนไว้ในครอบครองครับ